หน่วยงานของภาครัฐก็มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กับชุมชนนะคะ
เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวรโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพอ
จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
โดยมีนายธรรมยศศรีช่วย ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานในกิจกรรม
พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงพลังงาน
นายประพลวงท่าเรืออธิบดีพ.
พนักงานและประชาชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
โดยทำกิจกรรมให้แก่ชุมชนใกล้เคียงที่ตั้ง
พอาทิการใส่บาทอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์
และการบำเพ็ญประโยชน์ใน สาม พื้นที่
แก่การทำความสะอาดบริเวณตลาดชุมชนชาวชูชีพ
การทำความสะอาดวัดชำนิหัฐการ
การทำความสะอาดบริเวณวัดสาบัว
และการเปลี่ยนหลอดไฟในชุมชนให้เป็นหลอดประหยัดพลังงาน
ทั้งหมดนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรากูล ครบรอบ หกสิบหก พรรษา
วันนี้ทาง กระทรวงโดยกรมพัฒนาพลังงาน
ทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพอโดยท่านอธิบดีและผู้บริหารจากกระทรวง
และท่านรองปลัดยงยุทธจันทโรไทย
เราก็ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรม
ในการทำประโยชน์ให้กับสังคมนะฮะที่ชุมชนชูชีพ
แล้วก็มีร่วมกับทางวัดชำนิหรือวัดสามงามกับ วัดสะบัว
ในการร่วมกันทำความสะอาดนะฮะ
แล้วก็ สนับสนุน ทางวัดแล้วก็ชุมชนนะฮะ
ปรับเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน
กิจกรรมครั้งนี้ยังสร้างความสามัคคีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐบาล
และถือเป็นการรวมพลังประชารัฐเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
นอกจากนี้ยังดำเนินกิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์อย่างต่อเนื่อง น้องอะไร